ไปดูเรื่องที่หลายฝ่ายช่วยกันทำสิ่งนี้ให้เป็นจริงนะคะ
ก็คือความตั้งใจของคุณตาท่านหนึ่งที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะที่สี่
แล้วท่านก็ร้องขอว่าอยากเจอหน้าลูกชายสักครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นลูกชายที่ไม่ได้เจอกันมา สามสิบหก ปีแล้วแยกจากกันตั้งแต่ลูก อายุได้สาม เดือน ก็ ต้องโชว์ให้หมอดูว่า
แล้วการเจอกันในครั้งนี้พ่อก็นอนป่วยอยู่บนเตียง
ลูกชายที่กลับมาเนี่ยเป็นพระที่บวชนานถึงสิบเอ็ดพรรษาและเป็นถึงเลขาเจ้าคณะจังหวัดยโสธรค่ะ
นี่เป็นวินาทีแห่งความประทับใจที่สองพ่อลูกได้เจอกันนะคะเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบหก ปี
พ่อเองไม่เคยรู้เลยค่ะว่าลูกทำอะไรอยู่ที่ไหน อืม
ส่วนพระครูสมุธรรมคุปตะฐานวโรท่านเป็นพระค่ะถึงสิบเอ็ดพรรษา
แล้วก็มีตำแหน่งเป็นเลขาเจ้าคณะจังหวัดยโสธรค่ะ
คุณตานงนะคะที่นอนป่วยอยู่ก็คือคุณตานงอายุ แปดสิบสี่ ปี เป็นมะเร็งระยะที่ สี่
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลยนะคะ
ไม่ได้เจอหน้าลูกชายร้องขออยากเจอสักครั้งหนึ่ง
ทีมข่าวทำผังให้ดูเลยเพราะว่าชีวิตมันก็ สับสนวกวนนะคะ
แล้วสุดท้ายก็วนกลับมาเจอกันด้วยการช่วยเหลือของหลายฝ่าย
คุณตานงเป็นทหารพรานตอนอายุสิบเจ็ดสิบแปดอยู่ที่นครพนม
พอสิบเก้าเจอคุณแม่ของพระครูสมุแล้วท่านก็เลิกกันไปนะคะ
ตั้งแต่พระอายุได้สามเดือนนะคะ ยังเด็กเล็กมากนะคะ ครับ
พอปีสองเจ็ดก็ย้ายไปอยู่จังหวัดเลยตอนนั้นติดต่อลูกชายได้สามครั้ง
แล้วไม่ได้เจอกันอีกเลยคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนพระครูสมุย้ายไปอยู่กับแม่ที่ยโสธรหลังจากเลิกกันกับคุณพ่อ
แล้วก็ต่อมาก็ไปรับราชการทหารนะคะจนกระทั่ง เป็นยศในสิบแล้วก็มีครอบครัว
วันหนึ่งภรรยากับลูกประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ก็ทำใจไม่ได้
ก็เลยหาทางดับทุกข์ด้วยการบวชบวชนานถึงสิบเอ็ดพันศาคุณผู้ชม
จนมีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดจิตตวิโสธนาราม เป็นเจ้าคณะตำบลน้ำคำใหญ่
และมีตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดยโสธรค่ะ
ทีนี้พอคุณตานงป่วยหนัก คือในวาระสำคัญเนี่ยนะคะก็คิดถึงลูกชาย
ญาติก็เลย ไหว้วานทหารตำรวจฝ่ายปกครองบอกช่วยตามหาหน่อย
ทุกฝ่ายเนี่ยช่วยตามหานะคะจนได้เบาะแสเบื้องต้นทราบนะคะ
ไปทราบว่าพระเนี่ยท่านชื่อสุรพลปัญญะแล้วก็ไล่เรื่องการรับราชการทหารได้ยศนู้นยศนี้
ไล่มาจนกระทั่งทราบว่าตอนนี้ท่านบวชอยู่
เจอตัวพระครูสมุเล่าเรื่องราวต่างให้ได้รับทราบ
ท่านก็รีบเดินทางมาเยี่ยมคุณตานงทันที
อยากให้ท่านมีกำลังใจสู้กับโรคร้าย
และจะได้อยู่กับครอบครัวและลูกหลานต่อไปนานๆค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของวินาทีสำคัญของพ่อลูกท่านนี้นะคะ
คู่นี้ค่ะ สามสิบหก ปีค่ะ วินาทีนี้ที่รอคอยค่ะ ไปรบหลายสมรภูมิเหมือนกันนะนี่